คุณผู้ชมมีข่าวมาแจ้งกันอีกหนึ่ง ข่าวนะคะ ครับ
พูดถึงใครที่กำลังมองหาที่ไปเรียนต่อสหราชอาณาจักร
คือต้องบอกว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยคือไม่ใช่แค่อังกฤษ
หลายคนเรียกติดปากว่าเรียนต่ออังกฤษ
แต่ว่าสหราชอาณาจักรจริงแล้วมีอังกฤษ
มีเวลส์มีไอแลนด์มีสก๊อตแลนด์ก็คือรวมทั้งหมดตรงนั้นเลย
หลายคนนิยมไปเรียนต่อนะคะสถิติเขาบอกมาว่า
คนไทยกว่า เจ็ดพัน คนค่ะ เดินทางไปเรียนต่อที่เนี่ย
ในสหราชอาณาจักรต่อปีกว่า เจ็ดพัน คนเลยทีเดียว
เพราะว่านักศึกษาไทยเองเนี่ย
มองว่าที่นี่เนี่ยเป็นประเทศที่ติดอันดับในเรื่องของการเรียนต่อนะคะ
ก็มีรายงานมาว่าถ้าใครอยากจะไปเรียนไปเรียนที่ไหนดี
ติดตามพร้อมกันเลยกับคุณสุพัตราศรีปัดฉิมค่ะ
ถ้าคนไทยที่กำลังมองหาที่เรียนแฟชั่นและการออกแบบ
มหาวิทยาลัยน็อตทัมเบียในเมืองนิวคลาสเซิล

นักศึกษาเหล่านี้กำลังขมักเขม้นลงมือสร้างสรรค์ชิ้นงานของตัวเอง
นี่คือการเรียนวิชาแฟชั่นและออกแบบ
เน้นให้ผู้เรียนได้ออกแบบสร้างสรรค์
คอนเซ็ปต์ชิ้นงานตั้งแต่เริ่มต้นจนปรากฏผลสำเร็จ
คอนเซปต์การออกแบบเสื้อผ้าแห่งอนาคต ได้แรงบันดาลใจจากการหวนคืนสู่รากเหง้าวัฒนธรรมท้องถิ่น
โดยนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้
งานของเธอจึงเน้นคุณภาพของเสื้อผ้าที่ใส่ได้นานเหมาะสมกับภูมิประเทศ
เพื่อลดขยะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากการขนส่ง ซึ่งนั่นหมายถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
นี่คือการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง สะท้อนความคิดผ่านผลงานการออกแบบ
Gives, uh, it's very practice based. เครกมัวหัวหน้าฝ่ายพัฒนางานต่างประเทศคณะศิลปะการออกแบบและสังคมศาสตร์
มหาวิทยาลัยนอร์ททัมเบียกล่าวว่า ปรัชญาการสอนที่นี่เน้นทักษะเฉพาะทางที่จำเป็น
เพื่อนำไปประกอบอาชีพหลังจบการศึกษา
ขณะเรียนต้องให้เกิดสมดุลทั้งการใช้ชีวิตและการเรียน
คือไม่ใช่เรียนในห้องเรียนอย่างเดียว แต่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจากการค้นคว้าในห้องสมุด
การฝึกงานกับบริษัทหรือดีไซเนอร์ชั้นนำ เพราะนั่นหมายถึงประสบการณ์ที่ดีที่นักศึกษาจะได้รับ
มหาวิทยาลัยนอร์ทรัมเบียได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในวิทยาลัยการออกแบบที่ดีที่สุดในยุโรป
แต่ละปีมีนักเรียนไทยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คน หลักสูตรที่นิยมมากคือแฟชั่นดีไซน์และนิเทศศาสตร์
มีสำนักงานในประเทศไทยเพื่อดูแลนักเรียนไทยมาแล้ว สิบห้า ปี
ข้ามมาอีกฝั่งของเมืองนี่คือที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลมีชื่อเสียงด้านการวิจัยและวิทยาศาสตร์ ได้รับจัดอันดับอยู่ในท็อป สิบ ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดด้านไลฟ์สไตล์ ชนะชัย แซ่ลีนัก บางคน
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์ค่ะ
ภูมิระพีบุญกลางได้รับทุนรัฐบาลไทยมาศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์บอกว่า
สนใจเรียนด้านนี้และเป็นสาขาที่ขาดแคลน
เมื่อกลับมาใช้ทุนที่เมืองไทย จะใช้ความรู้ไปปฏิบัติงานเป็นประโยชน์
เช่นเดียวกับกันกวีแสงกระจ่างบอกว่า
จะเก็บเกี่ยวความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเกิด
เพราะว่าตอนนี้คนไทยเราเรากำลังกำลัง develop พวกวิทยาศาสตร์อยู่
แต่ว่าการที่เราใช้ไอเดียของที่มีแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้วิทยาศาสตร์ของประเทศเรานั้นดีขึ้นด้วยครับ
ผมก็เลยอยากกลับไปช่วยที่ประเทศไทยเหมือนกัน
เสริมตรงที่น้องกันพูดอีกนิดนึงนะครับ
เนื่องจากว่าเพราะว่าเหมือนในสาขาเนี่ยครับที่ไทยกำลัง
เหมือนว่ากำลังตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ตีพิมพ์ในวารสาร

ซึ่งก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
บ้านเราต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบสาม

คณะแพทยศาสตร์เปิดสอนเป็นคณะแรก
นักศึกษาไทยเลือกมาเรียนด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่นี่
เล็งเห็นการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ

ได้เก็บเกี่ยวความรู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศ สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองนิวคาสเซิลสหราช